ฟ้อนเทียนเป็นการฟ้อนพื้นเมืองเหนือในเวลากลางคืน
ผู้ฟ้อนถือเทียนด้วยมือทั้งสองข้างประกอบการฟ้อน
และในขณะที่ฟ้อนไม่ควรมีแสงไฟอื่นนอกจากแสงเทียนเท่านั้น
ดารารัศมีพระราชชายานในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้ปรับปรุงการรำฟ้อนเทียนจากการรำฟ้อนเล็บโดยไม่ต้องสวมเล็บยาว
ความงามของฟ้อนเทียนอยู่ที่แสงเทียนซึ่งส่องหน้าผู้ฟ้อนรวมทั้งนิ้ว
ข้อมือและวงแขนที่ไร่รำในท่าต่างๆประคองไม่ให้แสงเทียนดับ

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน